วันชาปนกิจคุณแตงโมเนี่ยประเด็นมันก็ร้อนขึ้นนะคะ
สุดสัปดาห์นี้แฟนคลับที่ตามคดีนี้ขอบตาดำ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะว่ามีการโพสต์ข้อความออกมาเป็นระยะระยะใช่ครับ
แล้วก็เป็นภาพที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน
เป็นภาพที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมแล้วเฟซบุ๊กเนี้ยนะคะ
ที่เป็นเฟซบุ๊คของคุณแตงโมก็โดนปิดไป ครับ
เปิดได้หนึ่งวันคนตามล้านสาม คือคนเนี่ยเกาะติดแล้วก็ติดตามเพจนี้กันเรียกว่าเป็นระยะเลยค่ะ ครับ
นะคะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วใครคือคนที่โพสต์นะคะแล้วเขาก็มีการอัปเดตเป็นระยะเลย
อย่างวันนี้เนี่ยนะคะโพสต์ภาพนี้ค่ะเมื่อตอนเช้านะคะ
อันนี้คือภาพที่โพสต์ก่อนหน้านี้นะคะภาพที่โพสต์นี่ค่ะ
อันนี้คือภาพนี้นะคะจะเห็นว่าภาพนี้พอออกมา

เพราะว่าเป็นภาพที่คุณแตงโมเนี่ยขอบตาทั้งสองข้างเนี่ย
บวมมีรอยช้ำแดงนะคะแล้วก็ข้อความเนี่ยบอกว่าสภาพหนูวันที่โดนทำร้ายร่างกาย
แต่จากฝีมือใครชี้แจงหน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่อันนี้คนในโลกออนไลน์ก็ไปวิเคราะห์กันนะคะว่าน่าจะไม่ใช่วันเกิดเหตุหรอก
เพราะว่า อันนี้น่าจะเป็นตอนที่คุณตังโมเนี่ยไปไปทำตาสองชั้นมาแล้วยังอักเสบอยู่
ครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่โพสต์เหมือนกัน แล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกไม่น่าจะใช่บนเรือ
เพราะว่าข้างหลังเป็นราวแขวนผ้านะคะก็ยังมีมุมมองนะคะ
ที่พูดถึงโพสต์ที่มีการอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะเนี่ยค่ะ
เพจแฮปปี้เมลอนเปิดมาได้หนึ่งวันอย่างที่บอกนะคะว่า
มีคนติดตามกว่าหนึ่งล้านสามแสนคน ท่ามกลางความสงสัยว่าใครที่เป็นคนปล่อยภาพคุณแตงโมในวันเกิดเหตุค่ะ ครับ
ทีมข่าวเนี่ยพูดคุยกับกระติกค่ะอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์นะคะ
กติกก็บอกว่าไม่รู้ใครใช้เฟซบุ๊กของแตงโมโพสต์ภาพและข้อความต่าง
ซึ่งข้อมูลในมือถือไม่ควรถูกเอามาใช้แบบนี้
คลิปและภาพถ่ายทั้งหมดถูกถ่ายตอนที่อยู่ในเรือแล้วก็เพิ่งมาเห็นตอนที่เขาปล่อยนี่แหละ
การที่มือมืดบอกว่าจะช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโม
แต่ข้อมูลที่โพสต์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลย
เพราะฉะนั้นอยากให้หยุดเพราะว่าคนที่กระทบที่สุดก็คือแตงโม
อยากให้จำภาพในช่วงเวลาดีไม่ใช่ภาพตอนที่เขาไม่สวย
อย่างภาพตาภาพหลังที่มีรอยแดง
กระติกบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแต่เอามาเผยแพร่แบบนี้คิดว่าไม่เหมาะสม
ต้องให้ตำรวจตรวจสอบว่าใครเป็นคนล้วงข้อมูลของแตงโมและเอาไปเผยแพร่
ส่วนเธอแจ้งความแน่นอนเพราะโพสต์นั้นพุ่งเป้ามาที่เธอค่ะ

เขาก็ยิ่งสนุกเขาก็ออกมาไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดที่โพสต์อยู่ในเพจเนี่ยนะคะ
ก็คือภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม ภาพวาดคุณตังโมในชุดไทย ครับ
แล้วก็ข้อความบอกว่าพรุ่งนี้ร่างโมจะจากไปแล้ว
แต่วิญญาณโมจะไม่ไปไหนจนกว่าจะได้รับความยุติธรรม
ขอบคุณความรักที่ทุกคนมอบให้โมจากหัวใจ
สุดท้ายฝากถึงห้าคนบนเรือกรุณาอย่ามางานโม
เพราะโมจะอดใจไม่ไหวจะให้มาอยู่ด้วยกันไอ้เพื่อนรัก
นี่เป็นข้อความที่ในเพจเนี่ย
ระบุเอาไว้นะคะแล้วนี่เป็นโพสต์ล่าสุดนะคะ
ส่วนกรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่า
คุณแตงโมอาจจะถูกลวงไปทำร้ายเพราะว่าก่อนเกิดเหตุสามเดือน
กติกกับแตงโมทะเลาะกันเรื่องเนี้ยตอนที่เอ่อ
กระติกให้สัมภาษณ์ก็ยืนยันบอกไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใหญ่โต
ทะเลาะเช้าเย็นก็ดีกันแล้วไม่รู้ว่าแม่ได้ข้อมูลนี้มาจากใคร
แล้วที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้คุยกับแม่วันพรุ่งนี้เธอกับทุกคนบนเรือ
จะไปร่วมไว้อาลัยแล้วก็ส่งแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นช่วงเวลาที่กระติกให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในวันนี้อยู่
นะคะปรากฏว่าเนี่ยค่ะกำลังให้สัมภาษณ์อยู่
มีโทรเข้ามือถือมามีคนใช้ไลน์ของคุณแตงโม
แล้วเธอบอกว่าปลายสายเนี่ยแสดงคลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสม
ไม่สามารถเผยแพร่ได้เนี่ยค่ะเธอบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่ว่าจะแจ้งความนะคะ
นี่ก็คือเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ส่วนกรณีที่ในวันอยู่บำรุงสสพักเพื่อไทย
จะเข้าแจ้งความบังแจ๊กช่วงบ่ายที่เขาบอกไว้วันก่อนนะคะ
เพราะว่ามีการส่งข้อความมาหาในธรรมนองข่มขู่
แล้วก็เผยแพร่คลิปเสียงสร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคม
ว่าเขาเกี่ยวยงไปถึงคดีคุณแตงโม

ปรากฏว่าทีมข่าวที่ไปรอที่สอนอบังบอน
สสวันแจ้งว่าวันนี้ไม่มาแจ้งความเนื่องจากติดภารกิจ
แล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะบอกว่า
นักข่าวรอเต็มโรงพักบางบอนเลย

ผมไม่หิวแสงนะกินข้าวอิ่มแล้ว
รอเลื่อนวันขอเลื่อนวันแจ้งความไปก่อน
นี่ค่ะก็แจ้งนักข่าวด้วย